ที่พี่สาวให้ไปส่งหลานที่โรงเรียน

เราไม่ขอสนับสนุนความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผู้หญิงคนนี้

เพียงเพราะว่าเขาไม่พอใจที่ให้เขาเนี่ย

ก็แต่งตัวรอบอกจะติดรถไปธนาคารด้วย
ผู้เสียหายอายุห้าสิบสองปีคุณผู้ชมแขนหักค่ะนะคะ
จากการถูกกระทำอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
แล้วที่น่าห่วงก็คือว่าเด็กเนี่ยอยู่ตรงนั้นด้วย
คนมีเด็กผู้ชายอายุสามขวบ
เด็กผู้หญิงอายุขวบเศษก็ร้องไห้จ้าด้วยความตกใจค่ะครับ
ผู้เสียหายอายุห้าสิบสามปีเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่สามมีนาคม
ลูกสาวเธอโทรไปบอกน้องชายบอกรับหลานไปส่งมาที่นี่หน่อยมารับหลานไปส่งโรงเรียนหน่อย

แม่เด็กก็แต่งตัวรอขอติดรถไปธนาคารด้วย
ทำให้น้องชายไม่พอใจต่อว่าว่าทำไมไม่ถามก่อนว่าว่างหรือเปล่า
แล้วปรีเข้ามาทำร้ายเธอซึ่งเป็นพี่สาวเลย
เธอบาดเจ็บกระดูกแขนซ้ายหักนะคะต้องเข้าเฝือก
ศีรษะก็ปูดบวมและมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย
บอกว่ารอบสุดท้ายเนี่ยผู้ก่อเหตุถือมีดกลับเข้ามา
แล้วปลาใส่เธอค่ะแต่ว่าโชคดีที่ไม่โดนใครนะคะ
ญาติญาติเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุเตรียมท่อนเหล็กด้วย
เหมือนจะว่าจะขู่ให้ตาย
เธอก็เลยไปแจ้งความที่สพวังเหนือค่ะ
จากที่ตีแล้วนี่วิ่งไปเอามีดอะมีดจะมาฟันจะฆ่าถึงโคตรแต่พอดีแฟนเปิดเมฆไว้แกก็ขว้างมีดมาหลานก็ยืนตรงข้ามหน้าต่างเนี่ยดีมาดูหลานน่ะ มันไปลงข้างหน้าต่าง
หลานนี่ก็ มันจะถามตลอดว่าตาจิตตียายน่ะ ตาจิตมาบ้านจะไปหลบตรงไหนคือละออนมันก็ว่าผัวเนี่ยเอาใจก็เลยแนะนำว่าเนี่ยมึงไปขอโทษพี่เอ้ยเหีย
แฝงการไปหาเปิ้นเปิ้นเป็นปี้
ไปดีจะได้อันนี้ ผมถึงจะเอาตาย
ผมเตรียมถอนเล็กไว้แล้ว มันบอกเนี่ย
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นค่ะ